หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนสี่สิบสี่จังหวัดยะลา
คือตำรวจทั้งสองนายท่านก็มาละหมาดด้วยการแต่งกายชุดละหมาดนะฮะ
บาดแผลที่พบคือถูกยิงที่ศีรษะเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องโถงของมัศยิต
ผู้ที่มาละหมาด ทุกคนตื่นตระหนกตกใจกันหมด บอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์
ทุกคนต้องมาประกอบพิธีละหมาดที่มัศยิตก่อนถึงเวลาละหมาด
ผู้เสียชีวิตทั้งสองก็มาจากฐานปฏิบัติการ ฐานที่ตั้งแล้วก็มาร่วมละหมาด
ตอนที่กำลังจะเริ่มละหมาดมีคนร้ายสี่คนเป็นผู้ชาย
ขี่จักรยานยนต์มาสองคันมาจอดหน้ามัศยิต
คนร้ายที่เป็นมือปืนสองคนเดินเข้าไปทำความสะอาดร่างกายที่ทางมัศยิต
เขาจัดเตรียมเอาไว้คนจะเข้าไปต้องทำความสะอาดร่างกายก่อน
พอเข้าไปแล้วก็ทำทีเหมือนจะมาร่วมละหมาดด้วยอีกสองคนอยู่บนรถจักรยานยนต์
รออยู่ข้างนอกหลังจากนั้นสองคนที่เป็นมือปืนที่เข้ามาในมัศยิต
ก็แยกกันเดินเข้าไปในห้องโถงแล้วไปยืนด้านหลังผู้ตาย
เหมือนกับรู้เลยว่าเนี่ยคือตำรวจตะเวนชายแดน ชักปืนพกออกมา ค่ะ
จากเสื้อคลุมจ่อศีรษะทั้งคู่แล้วก็ยิงนะฮะ
ทั้งคู่ก็ล้มลงนอนเสียชีวิตคาที่ส่วนคนร้ายยังขโมยปืนพกของผู้ตายไปหนึ่งกระบอกด้วย
แล้วอาศัยช่วงชุลมุนออกไปขึ้นจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่
แล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ในการสร้างสถานการณ์นะครับแล้วก็พฤติกรรมนี้นะฮะ
แน่นอนว่าต้องการสร้างความหวั่นไหวความหวาดวิตกให้กับ ชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะที่จะต้องมาละหมาดนะฮะก็เลยวางแผนที่จะมายิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเดินทางมาละหมาดที่นี่
เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่จะมาละหมาดทุกวันศุกร์ก็แฝงตัวมาทำทีมาละหมาด
แล้วเดินไปถูกคนเลยคือว่าเนี่ยสองคนนี้เลย ใช่จ่อยิงเลยนะคะ